ตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับเพราะว่าญาติของคุณครูหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยยังติดใจสงสัยอยู่เกี่ยวกับสาเหตุการตายนะครับ
เมื่อวานนี้ตำรวจไปเจอศพของนายสิริคุปจันแจ้งชื่อเล่นชื่อบาสอายุสามสิบสองปีเป็นคุณครูนะฮะ ค่ะ
แล้วก็เพิ่งได้บรรจุนะครับเป็นครูบรรจุใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ
ไปเจอศพที่ริมทะเลถนนรอบเขาสามมุก เป็นช่วงจุดชมวิวตะบนแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
ในสภาพที่มีบาดแผลถูกยิงที่ศีรษะหนึ่งแผล
สพแสนศุกร์ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับแต่ยังไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นการฆ่าตัวตายนะครับ
ตอนนี้ก็ตั้งเอาไว้สองประเด็นก็คือหนึ่งฆ่าตัวตายหรือไม่ก็สองถูกลวงมาฆาตกรรม
เราลงพื้นที่ไปเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในคอนโดแห่งหนึ่งที่ชนบุรีนะฮะอำเภอเมืองนะครับ
ซึ่งข้างในเนี่ยเขาใส่กระต่าย มีกระต่ายอยู่สามตัว แล้วก็มีข้าวของต่างๆเนี่ย เดินออกจากคอนโดไปเพื่อจะไปขึ้นรถค่ะสามตัว
จากนั้นกล้องวงจรปิดหน้าปากทางเข้าคอนโดนะครับจะเห็นรถเก่งของครูบาสนะฮะ
ขับออกมาที่หน้าปากซอย ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนี่คือ สิบสอง มิถุนายนนะครับ
ก่อนจะเจอศพเมื่อวานสิบสามมิถุนายนออกมาหน้าปากซอยคอนโดตรงนี้แล้วเนี่ย
แล้วก็เลี้ยวขวาออกถนนไปนะครับ หลังจากนั้นก็ไปผ่านแยกครกใหญ่ตลาดเก่าร้อยปีที่อ่างศิลา
นี่ฮะ นี่รถของครูบาสนะฮะมุ่งหน้าไปทางเขาสามมุก เวลากล้องตรงนี้เนี่ยจะห่างจากเวลาจริงสี่นาที
แต่ก็สี่ทุ่มกว่าแล้วล่ะ หลังรถขับผ่านแยกครกใหญ่นะครับรถครูบาสขับตรงผ่านหน้าโรงเรียนอ่างศิลาพิทยาคม
ก็ยังเป็นช่วงสี่ทุ่มกว่าอยู่นะครับ แล้วผ่านหน้าตลาดท่าเทียบเรือประมงเรืออ่างศิลานะครับ
จะเห็นว่าตรงจุดนี้เนี่ยรถครูบาสเปิดไฟเลี้ยวขวา
กล้องอีกตัวตรงหน้าตลาดจะจับภาพรถของผู้ตายหลังเปิดไฟเลี้ยวขวาตอนแรกคาดว่าจะเลี้ยวเข้าตลาดนะฮะ
นี่เห็นไฟเลี้ยวขวาไหมครับ แต่ กลับรถนะฮะ ทีแรกเหมือนจะเลี้ยวไปทางขวา
แต่ว่าที่เปิดไฟเลี้ยวขวาอยู่เนี่ยคือกลับรถ อ่านี่ฮะ อ๋อเอ๊ะทำไมอยู่ๆกลับล่ะ
แต่ถนนมันก็นี่ใหญ่พอที่จะกลับรถได้นะครับ ลักษณะกลับเร็วด้วย พุ่งมาอีกเลนหนึ่ง ค่ะ
แล้วก็ย้อนกลับมาทางเส้นทางเดิม ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบหกนาที
รถครูบาสนี่กลับมาตามเส้นทางเดิมเมื่อกี้เนี่ยฮะที่เราเห็นตอนขับไปอะครับ
ขับผ่านหน้าโรงเรียนเหมือนเดิม แล้วก็ขับผ่านไปอย่างรวดเร็ว
แล้วก็ขับไปถึงแยกครกใหญ่นะฮะ จุดที่เราดูตอนขาไปอะครับ
นี่ขับย้อนกลับมานะครับ ซึ่งเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่จะผ่านไปยังหน้าปากซอยคอนโดได้
นี่คือภาพสุดท้ายที่กล้องวงจรปิดจับภาพรถของครูบาสเอาไว้ได้นะครับ
ก่อนที่วันรุ่งขึ้นจะไปเจอศพอยู่ที่ริมทะเลช่วงจุดชมวิว
ของเขาสามมุกลักษณะ มีบาดแผลถูกยิงที่ศีรษะ
นี่นะฮะเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ขับรถไปแล้วทำไมวกกลับมา
ลืมของที่คอนโดหรือไปหาใครหรืออะไรยังไง
ญาติไม่เชื่อว่าจะเป็นการฆ่าตัวตายนะฮะ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตรนะฮะคุณเลิฟระวีการผู้สื่อข่าวของเรา
ญาติของครูบาส ติดต่อบอกอยากจะขอ พูดคุย
แล้วก็ชี้แจงขอความเป็นธรรมผ่านไทยรัฐทีวี นะ
ญาติครูบาสบอกว่าอย่างนี้ฮะ นี่ฮะที่เป็นญาติเนี่ยบอกว่าหลานชายเนี่ยคือบาสเนี่ยนะ
เป็นคนกลัวผีขี้กลัวตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นที่เห็นออกจากคอนโดไปตอนมืดๆเนี่ย อืม
ทุ่มห้าทุ่มเนี่ยไปคนเดียวด้วยเนี่ย คือเป็นไปได้ยากมากที่ จะลงไปในพื้นที่ทะเลแบบนั้น
แล้วมืดๆแบบนั้นที่เขาสามมุก ภาพวงจรปิดในคอนโดทำให้รู้ว่าบาสหลานชายสวมชุดทำงาน
นี่คือชุดเดียวกับที่เจอศพนะฮะ ค่ะ แสดงว่าเตรียมจะไปนอนค้างที่หอพักแห่งใหม่ใกล้โรงเรียน
เพิ่งบรรจุใหม่ แล้วมีหอพักอยู่ใกล้โรงเรียนเห็นไหมหอบกระตงกระต่ายไป
เพื่อเดี๋ยวเช้าวันรุ่งขึ้นจะไปทำงาน
แต่ตอนนี้เขาก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าหลานชายเนี่ยเลี้ยงกระต่ายไว้ด้วย
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเอายังไงต่อเพราะว่า เดี๋ยวต้องหาคนเลี้ยงต่อนะฮะ
หรืออาจจะเลี้ยงเองนะครับ
การเตรียมตัวในลักษณะอย่างเงี้ยคนไม่น่าเตรียมตัวไปเพื่อที่จะไปฆ่าตัวตาย
การแต่งตัวไปพร้อมเตรียมเสื้อผ้าไปพร้อมเตรียมทุกสิ่งทุกอย่าง ไปเพื่อที่จะไปทำงาน
แต่เขากลับไปเสียชีวิต นี่คือประเด็นที่เป็นปมที่ทำให้เราสงสัย
กล้องตัวนั้นเนี่ย น้องได้จอดรถอยู่หน้ากล้อง
แล้วจะเป็นข้อพิสูจน์ได้เลยว่าน้องไปพบใคร ไปทำไม
ซึ่งปกติเนี่ยกล้องหน้ารถน้องติดไว้ตลอด

อืม อันนี้ก็จะเป็นตัว
อีกอันหนึ่งที่จะช่วยได้ว่าน้องได้คุยกับใครไหมในระหว่างทางที่ไปที่นี่
คือกระต่ายที่เห็นหลานชายออกจากคอนโดไปเนี่ย
ทาง อาเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าตอนนั้นหลานเนี่ยจะเอาไปเลี้ยงที่หอพักแห่งใหม่
หรือว่าจะเอาไปให้ใครเลี้ยงต่อ
แต่ทีนี้พอไปเจอศพที่เขาสามมุกกระต่ายมันอยู่ในในกล่องนะฮะ

มันก็ตายตายไปเลยนะฮะ
จุดที่ญาติติดใจก็คือวงจรปิด
เมื่อสักครู่เนี่ยฮะจุดเกิดเหตุอะมันต้องมีวงจรปิดอะ

แล้วกล้องหน้ารถของ บาสเนี่ยตำรวจเก็บไปแล้ว
เชื่อว่าจะเป็นหลักฐานสำคัญ
ที่จะบอกได้ว่าครูบาสมาที่นี่ทำไม
มาคนเดียวหรือว่ามีใครมารอหรือใครทำอะไรนะครับ
ติดใจก็คือตอนที่ตำรวจตรวจโทรศัพท์มือถือของหลานชาย
น้าบอกตอนนั้นน้าอยู่ด้วยนะฮะ
แล้วเห็นมือถือของหลานชายเนี่ย
ปกติหน้าจอมือถือเราจะมีหลายแอปพลิเคชันมากใช่ไหม
มันเหลืออยู่แอปเดียวเป็นแอปแบบ

การดูการค้นหาล่าสุดคือการหาวิธีฆ่าตัวตาย

เนี่ยฮะที่น้าติดใจสงสัย

หรือมีใครลวงบาสมาแล้วก็มาจัดฉาก
ยิงเขาแล้วก็จัดฉากลักษณะทำให้ดูเหมือนกับ
เป็นการค้นหาวิธีการฆ่าตัวตาย
แล้วก็คือถ้าคนจะค้นหาวิธีการฆ่าตัวตาย
คงไม่ต้องหาวิธีการยิงตัวตายแบบนี้มั้ง

ศพของหลานชายน้าบอกว่า ทำไมถึงมีการกำมือ
ปืนที่เจอตำรวจบอกเป็นปืนเถื่อน
ซึ่งไม่ไม่เชื่อว่าหลานเนี่ยจะซื้อปืนเถื่อนมาใช้

แล้วหลานก็ไม่ได้มีสตางค์มากที่จะไปหาซื้อปืนเถื่อน
มีพยานบุคคลคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะฮะ
ที่เข้าออกคอนโดในวันเกิดเหตุหลายครั้ง

เธอบอกเธอยินดีให้ข้อมูลนะครับ
ซึ่งอยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยให้ความเป็นธรรม
แล้วก็คลี่คลายคดีให้กระจ่างด้วยที่ญาติบอกนะครับ
โดยจะยังไม่จัดการเรื่องศพจนกว่าจะชัดเจน
วันนี้น้าสาวเปิดแชทสุดท้ายที่ได้คุยกับ ครูบาสหลานชายนะครับ สิบเอ็ดมิถุนายนนะฮะ
ซึ่งบาสเนี่ยส่งข้อความมาหาบอกว่าแจ้งย้ายหอสิ้นเดือน นี่นะฮะแล้วก็ส่งรูป
ที่ไปรายงานตัวกับทางโรงเรียนที่บรรจุครูเนี่ยฮะ บอกว่านี่เห็นไหมรายงานตัวมาแล้วครับ
ซึ่งน้าก็ ส่งข้อความไปแสดงความยินดี แชททั้งหมดเนี้ยน้าสาวบอกว่า
แสดงให้เห็นว่าหลานชาย มีความสุขนะฮะ ที่ได้บรรจุเข้ารับราชการครู
แล้วก็เตรียมซื้อชุดข้าราชการเอาไว้แล้วด้วย ไม่มีเหตุอะไรเลยที่หลานจะฆ่าตัวตาย
บุคคลเกี่ยวข้องกับผู้ตายทั้งหมดอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้สิ้นสงสัย
ก็คราบเขม่าวดินปืนที่มืออาจจะเป็นคำตอบได้ว่ามีไม่มียังไงนะคะ